อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับพ่อและลูกสาวสามขวบ

พ่อกับลูกสาวจะรีบไปตลาดเช้ามืดเลย
ปรากฏว่าเจออุบัติเหตุกระบะชน

โอ้ เหตุการณ์ที่เกิด ตีห้า

เนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นตอนชนแบบจัง
แต่ว่าเห็นเลยแหละว่าหลังจากนั้นน่ะ
ลูกกับพ่อกระเด็นมาอยู่กลางถนนแล้ว
คือมันอาจจะค่อนข้างมืดหน่อยอะคุณผู้ชม เออ
เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ
หลังจากนั้นรถกระบะไปไหนแล้วอะ

ถูกต้องจุดตรงนี้แหละพิกัดที่เกิดเหตุ
แล้วเห็นไหมคือแสงมันวาบมาก
จนมันไม่ได้เห็นแบบชัดแต่มันมาเห็นอีกทีนึง

เหตุการณ์นี้เนี่ยนะพ่อเนี่ยคือจ่าสิบเอกสดชื่นสวนดอก
สังกัดกองซ่อมเครื่องสื่อสาร
อิเล็กทรอนิกส์กรมการทหารสื่อสาร
พ่อมากับลูกสาวสามขวบเท่านั้นเองคุณผู้ชม
จะออกไปจ่ายตลาดจะออกไปซื้อกับข้าวกันตั้งแต่ตีห้าเช้ามืดเลยนะคะ
แล้วพ่อบอกว่าใช้ความเร็วประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซอยนี้ มันมี เนิน มีลูก ระนาดเยอะก็เลยไม่ได้ ขับเร็วมาก ผมก็ พยายาม มอง เบียดแล้วแต่ว่ามันก็ไม่ ตอนพยายาม
แล้วกระบะคันนั้นขับมาชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ของคุณพ่อ
ซึ่งตอนนั้นตัวพ่อเองไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนัก
เพราะทั้งคู่ทั้งพ่อและลูกสาวนะใส่หมวกกันน็อกกันทั้งหมด ไม่มีครับ
แต่ก็ต้องรีบมาอุ้มลูกในจังหวะนี้ค่ะอุ้มลูก

เพราะว่ากลัวไงจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
กระบะคันนั้นเขาไปเลยค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคุณพ่อไปแจ้งความที่สอนอบังเขน
แล้วพ่อบอกเลยนะผมตามหากล้องวงจรปิดด้วยตัวเองเลย
จนเห็นว่ารถคู่กรณีเนี่ยคือรถคันนี้
อันนี้พ่อบอกว่าภาพนี้แหละคือภาพที่ผมตามหา
แต่ว่าทะเบียนรถมันมองไม่เห็น
เกิดตอนตีห้าหกนาทีคุณผู้ชมเช้ามืด
ดูสิไม่เห็นทะเบียนค่ะ
แล้วตอนนี้สิ่งที่พ่อต้องการเนี่ยอยากให้ตำรวจช่วยหน่อย
หลังจากได้กล้องวงจรปิดมาแล้วเนี่ยตำรวจตามต่อหน่อยได้ไหม
หาวิธีที่จะมองทะเบียนรถจากกล้องนี้ได้ไหม
หรือว่าตำรวจมีวิธีการอื่นไหนอีกบ้าง
จะได้กล้องวงจรปิดที่เห็นทะเบียนรถชัดมา

ขนาดบอกว่าไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมาก

โอ้นี่จะมีแผลเป็นตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ลูกสาวค่ะสามขวบเนี่ยเจ็บที่ใบหน้าตามแขนขาเป็นแบบนี้
แล้วคุณพ่อก็บอกว่าผมก็ได้รับบาดเจ็บที่แขนและขาเหมือนกัน
ลูกสาวเนี่ยมือทั้งสองข้างก็ยังเจ็บอยู่
ต้องพักฟื้นอยู่อาทิตย์หนึ่งถึงจะไปโรงเรียนได้
มอเตอร์ไซค์ของคุณพ่อยังไม่ได้ซ่อมเลย
มันก็เสียหายแล้วค่ะเพราะว่าโดนกระบะมาชน
ท้ายที่สุดเนี่ยพ่อบอกว่าสิ่งที่ผมเสียใจนะ
ลูกฝังใจกับเหตุการณ์นี้
เชื่อไหมคุณนักข่าวลูกผมกลัวมอเตอร์ไซค์ไปเลย
ไม่กล้าขึ้นมอเตอร์ไซค์เลยอะค่ะ

คนที่ก่อเหตุน่าจะอยู่ในซอยนี้แหละ
คุณพ่อตั้งข้อสังเกตคุณพ่อบอกกับเราแค่ว่า
ซอยนี้ตำรวจเยอะ ตำรวจอยู่เยอะ
แล้วพ่อก็บอกอีกว่าคนที่ขับกระบะเนี่ยน่าจะเมา

อืมอันนี้คือสิ่งที่พ่อตั้งข้อสังเกต
เราก็เลยไปถามผู้กำกับที่สนบังเขนหน่อยค่ะ
ผู้กำกับคะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
จริงมันเกิดขึ้นมาเนี่ยอาทิตย์กว่าแล้ว
เลยถามว่าได้ความคืบหน้ายังไงบ้าง

ไล่กล้องวงจรปิดอยู่ในสองสามวันนี้
น่าจะรู้แล้วล่ะทะเบียนรถคันที่ก่อเหตุ

จะตรวจสอบว่าทำไมชนแล้วถึงต้องหนี

ส่วนประเด็นที่มีการตั้งข้อสังเกต

น้ำแข็งเคยมีอุบัติเหตุที่ต้องใช้กล้องวงจรปิด

ภาพมันจะไม่ค่อยชัดแล้วมันจะไม่เห็นทะเบียน
แต่มันจะเก็บได้นานคือ สามสิบ วัน
อันนี้ไปขอได้ที่สำนักงานเขตเลย

แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากได้กล้องที่ชัดเนี่ย

ถามว่ากล้องของตำรวจเนี่ยมันมีน้อยกว่ากรทมนะ
แต่สังเกตได้ว่ากล้องของตำรวจจะติดอยู่ที่เสาไฟฟ้า

ถ้าเกิดเป็นกล้องกรทมจะเป็นเสาแยกมาเลย
แล้วกล้องของตำรวจจะติดอยู่ที่เสาไฟฟ้า
จะเก็บภาพได้ประมาณสักสิบวัน
ประมาณนี้แล้วจะเห็นถึงทะเบียนรถ

รองโจ๊กแนะนำมาแบบนี้ อ๋อโอ้ดีดี
อย่างนั้นต้องดูระยะเวลานะแสดงว่าเ กิดเหตุปั๊บ ค่ะใช่

มอบหมาย มอบหมายให้ใครไปไปเอาก่อนไปขอก่อนอ๋อ
ใช่ อันนี้สำคัญนะอย่าปล่อยเวลาไปนะ เดี๋ยวเขาจะลบซะ
ตอนที่น้ำแข็งเกิดอุบัติเหตุนี่คือขับไปดูเลยนะ
กล้องอันไหนกล้องอันไหนแล้วก็จะได้ติดต่อโรงพัก

แต่นี่ดีอย่างคือตัวคุณพ่อกับลูกเนี่ยใส่หมวกกันน็อกทั้งคู่นะ